เรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้นะครับ
ความพร้อมในคู่รองเมื่อวานเราก็รู้จักประวัติของนักมวยทั้งคู่ไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้ครับดูสัดส่วนเนื้อตัวจากกราฟิกอิเมอร์ซีฟ
โดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีและทัศนะจากพี่ชัยเสียจันบี้กันต่อครับ
เอาละครับคู่นี้น่าสนใจนะครับเป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นห้าเดือนแห่งการรอคอย
ไม่สามารถทำให้ความแค้นลบเลือนหายไปได้เลยนะครับ
ซ้ายมือผมเคยแพ้มาวันนั้นโดนเตะก้านคอร่วงยกสามที่ราชดำเนินครับ
ส่วนเที่ยวนี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ
จะเห็นว่าแหม่โงเห้งรวมไปถึงหน่วยก้านนี่แหม่ได้กันเลยนะครับ
คู่นี้ถือว่าได้เสียนะครับแต่ถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ยเพชรสุพรรณจะดูลอยกว่าดูพองกว่าเล็กน้อยนะครับ
ไปดูที่ขวามือกันก่อนครับ นักชกจากเมืองพญานาค ทวีทรัพย์ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
หรือว่าเดิมชื่อว่าสายเล็กสายยันยิมนะครับตัวเดียวอันเดียวกัน
รายนี้นี่ยี่สิบปีจากหนองคายแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเสียแขก
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมย่านพระรามสามนะครับก็มาอยู่ได้ ห้าหก ไฟต์แล้ว
ฟอร์มก็ดีวันดีคืนร่างกายก็ดีขึ้นนะครับ รายนี้เป็นมวยประเภทเดิมๆ
ตอนเด็กนี่เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นก็เริ่มจะมีอาวุธเสริมดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ
หลายคนจำได้นะครับว่าเคยมาไทยรัฐแล้วหนึ่งครั้งวันนั้นก็แพ้น็อกให้กับมิสเตอร์น็อกเอาท์
แสนธนงต่อศิลาชัยไปครับ

ไปต่อยที่ราชดำเนินก็ชนะแตกหักศักดิ์หอมศีลครับ
ที่ซ้ายมือนะครับจอมฝีมือจากเมืองขุนแผน

จะเปลี่ยนสีเสื้อใหม่มาใช้ทนายเคลูกเขาขวางนะครับ

แต่ว่าเที่ยวนี้หอบผ้าหอบผ่อนมาซ้อมที่ราชบุรีนะครับ
รวมไปถึงคุณจ้อยโพธารามที่ดูแลการฟิตซ้อม
แม่สอทอกระซิบบอกมาด้วยนะครับว่าไฟล์นี้ฟิตเหลือเกินครับ
ตอนเช้านี่พุงวิ่งเองเลยนะครับวิ่งเป็นสิบกิโลครับ
รายนี้ก็เป็นประเภทมวยฝีมือนะครับแข้งซ้ายจัดจ้านกำปั้นก็หนักใช้เล่นครับ
เคยคว้าเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นของกองทัพมาแล้วนะครับ
ขณะที่ฟอร์มที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่เจ้าตัวเองก็เคยมาชกแล้วนะครับ
ครั้งแรกก็แพ้คะแนนให้กับ แสนพยัคฆ์พอเจริญแพทย์หรือว่าสัญชัยต่อหลักสองเดิมครับ
ส่วนล่าสุดที่มาไทยรัฐก็สามารถย้ำแค้นเอาชนะแสนธนงต่อศิลาชัยนะครับ
แล้วก็ไฟล์สุดท้ายไปต่อยไว้ที่ราชดำเนินนะครับ
วันนั้นก็เอาชนะทางด้านของตีโต้ต่อหมอศรีมาครับ
ส่วนไฟล์นี้เจ้าตัวก็หวังที่จะมาล้างแค้นอย่างเต็มที่นะครับ
พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบไปที่ใครนี่ไปฟังกันครับ
สายันน้อยนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอดครับ
ส่วนเพชรสุพรรณเป็นมวยจังหวะเตะต่อยแทงเข่ารุนแรง
เพชรสุพรรณเคยโดนสายันน้อยสายันเล็กครับน็อกมาครับ
ผมก็ดูอยู่โดนแทงเข่ากรรมการจับเลยครับ
แต่ก็ผมว่ามาชกกันที่เวทีมวยไทยรัฐนะครับ

วยคู่นี้ใครมองว่าแบร์เบอร์นี่คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ
เพชรสุพรรณเองเคยแพ้มาก็จริง

ขณะที่ทางด้านของทวีทรัพย์เองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับมาตรฐานการฝึกซ้อม แล้วก็หน้าเสือแข็งโป๊กอยู่แล้วนะครับสำหรับนักมวยที่มาจากค่าย พี เค ครับ
วยคู่นี้ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงนะครับวงนอกเป็นของเพชรสุพรรณ
ส่วนวงในเป็นของทวีทรัพย
เดี๋ยวดูนะครับว่าศึกแห่งการไล่ล่าแค้นครั้งนี้
แค้นหนักกว่าเดิมหรือว่าจะปิดบัญชีได้
คำตอบพร้อมกันครับในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นะครับ
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ